เกิดในไทยเป็นคนไทยไม่มีนามสกุลค่ะ
เพราะว่าพ่อกับแม่ไม่ได้เป็นคนไทย
บางทีมันมันอายคนนะพี่อยู่ในแบบที่เป็นคนไทยทั้งนั้นอย่างเงี้ย
ที่จะไปกัมพูชาเนี่ยเขาไม่สามารถเอาเราเข้าได้
เพราะเราไม่สามารถไปทำพาสปอร์ตเราก็เลยไม่ได้ติดทีมชาติรอบนี้
รู้สึกแบบเราเสียโอกาส
ตัวเราเราก็ไม่ได้ด้อยไปเขาไปกว่าเขาเราก็มีแขนขาเหมือนกัน
เราก็ความเร็วเราก็สู้ได้อยู่แล้ว
เพื่อนมีโอกาสมากกว่าเราเพราะเพื่อนเป็นคนไทยอย่างเงี้ยมีสัญชาติไทย
แต่เราไม่มีเราไม่สามารถไปกับเพื่อนได้
ชื่อเวค่ะ ปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปี อยู่คณะ ครุศาสตร์ค่ะ
สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาแล้วก็การออกกำลังกายค่ะ
ตอนเด็กๆฝันว่าอยากอยู่ในทีมชาติไทยอย่างเงี้ยค่ะ
บอกกับเพื่อนไว้ว่าโตไปเนี่ย ไปดูกูนะกูจะอยู่ในทีมชาติไทยอย่างเงี้ย
เริ่มเล่นกีฬาตั้งแต่อายุประมาณห้าขวบค่ะ ประมาณอนุบาลถึงประมาณป ห้าอย่างเงี้ย
เป็นนักวิ่ง แล้วพอขึ้นมหาลัยปีหนึ่งเพื่อนก็ชวนมาเล่นจาร่อน
หนูก็สงสัยว่าจานร่อนมันเป็นยังไงหนูก็เลยลองเข้าแล้วก็เป็นนักกีฬาจานร่อนไปเลยค่ะ
แรกๆตอนที่เรายังเล่นไม่เป็นอย่างเงี้ยเราจะท้อแบบรู้สึกอยากจะออก
ไม่อยากเล่นแล้วมันเหนื่อยอย่างเงี้ยเหมือนโดนกดดัน
แต่พอลงไปเล่นอย่างนี้เล่นเป็นแล้วมันก็สนุกมันสนุกมากๆ
ณทุกวันนี้ก็คือเราได้สานฝันของเราแล้วว่าเราได้อยู่ในทีมชาติไทยแล้ว

แต่ถ้ามันมาสูงก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหม
แต่ว่า เราเพิ่งมาตั้งสมาคมแห่งประเทศไทยที่ขึ้นกับการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ประมาณปีนี้ปีที่สี่
ซึ่งเป็นกีฬาที่ส่งเสริมเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมค่อนข้างสูง เพราะว่าเป็นกีฬาที่ไม่มีผู้ตัดสิน นักกีฬาก็ต้องทำหน้าที่ทั้งนักกีฬาด้วยผู้ตัดสินด้วย
ฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมีทั้งทักษะการเล่น

เป็นกีฬาที่ส่งเสริมความเท่าเทียม

ในการแข่งขันในการ เล่นเนี่ยต้องผสมกัน

แต่ว่าเขาก็คงเล่นได้เฉพาะในประเทศไทย
บัตรประชาชนนานาชาติเนี่ยมันต้องใช้ บัตรประชาชน

แต่ว่าเวเนี่ยเขาถือบัตรที่เขาเรียกอะไรเป็นบัตรควบคุมของทางรัฐ
ในการควบคุมประชากรหรือคนที่ไม่ได้มีสัญชาติไทยมาตั้งแต่แรก
ฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่มีโอกาสเลยที่จะสามารถไปแข่งขันนอกประเทศได้
เพราะว่าเขาหนึ่งคือเขาไม่มีบัตรประชาชน
การมาซึ่งบัตรประชาชนก็คือเขาก็ต้องไปขอสัญชาติไทย
ฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าด้วยกฎระเบียบนี้กฎหมายเนี้ย
เขาก็จะไม่มีโอกาสเลยที่จะไปเข้าร่วมการแข่งขัน
ในนามทีมชาตินอกประเทศไทย
ถึงเขาจะเก่งเป็นทีมชาติชุดใหญ่
อาจจะเล่นในไทยได้แต่ว่าเมื่อต้องมีการแข่งขันนอกประเทศ
ก็จะไม่สามารถไปร่วมการแข่งขันได้
เราไม่มีสิทธิ์ในการใช้บัตรทองสามสิบบาทหรืออะไรแบบนี้
เราต้องใช้เงินส่วนตัวของเราออกเองหมดค่ารักษาพยาบาล
บางทีเราเจ็บหนักเสียค่าใช้จ่ายเป็นหมื่นอะไรอย่างนี้
เราก็ต้องออกเองเราไม่สามารถไปใช้สิทธิ์อะไรที่สามารถใช้กับคนไทยได้อย่างเงี้ย
เราก็ต้องใช้เงินในส่วนของเราออกเองหมด
จบมหกก็อยากไปที่กรุงเทพอยากไปไกล
แต่ก็ส่วนน้อยเลยที่เขาจะรับคนที่ไม่มีนามสกุล
โดนตัดสิทธิ์ไปเลยอย่างเช่นเพื่อนหนูมีคนหนึ่งอยากจะเรียนพยาบาลหรืออะไร
แต่เขาไม่มีนามสกุล เขาก็ไม่ได้เรียน

เรียนจบการศึกษาเทียบเท่ามหกเข้ามาเรียนเนี่ย
จะได้สิทธิทุกอย่างที่นักศึกษาไทยได้รับ
คือเรามองว่านี่คือลูกศิษย์เราหมด

การประกันสุขภาพต่างๆ มหาวิทยาลัยทำให้หมด
ปัญหาหลักอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาต่อเนื่องในระยะยาว
ก็คือว่าเด็กบางคนมีศักยภาพในด้านใดด้านหนึ่ง

มีผลการเรียนที่ดีต้องการสอบบรรจุเป็นครู
โอกาสในการสอบบรรจุเป็นครูก็จะหายไปแล้ว

ไม่สามารถที่จะเข้าไปสู่กระบวนการของการคัดเลือก

ซึ่งมันต้องเริ่มต้นจากการเป็นสัญชาติไทย
ซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน
ในการใช้ชีวิตพัฒนาคุณภาพชีวิต

ในอดีตผมก็เคยมีประสบการณ์
ก็มีนักศึกษาคนหนึ่งเนี่ยสอบได้ทุน
ไปเรียนแลกเปลี่ยนในประเทศออสเตรเลียนะครับ

อันนี้ก็เป็นปัญหาเลยว่าเขาก็ไม่สามารถเดินทางได้

ตั้งแต่ประมาณอยู่ประมาณมต้นอย่างเงี้ย

แต่ก็ไม่ได้เพราะการขอสัญชาติไทย
เราต้องหาคนที่ ยืนยันได้ว่าเราอะ
เกิดในประเทศไทยไม่ต่ำกว่า สิบ ปี

ใบฝากครรภ์อย่างเงี้ยก็มีครบเก้าเดือน
แต่ก็เขาก็

พอไปตามเรื่องก็รอก่อนจนหาย
ท้อท้อมากท้อจนไม่อยากได้แล้ว
เพื่อนที่ยังไม่มีสัญชาติมีเยอะมากเลยค่ะ
แถวทองผาภูมิจะมีคนที่ไม่มีสัญชาติเยอะมาก

เขาก็โดนหลอกบ้างอะไรบ้างอย่างนี้
ค่าใช้จ่ายน่าจะไม่ต่ำกว่าประมาณสี่หมื่น
บางคนก็เสียเป็นแสนแต่ก็ยังไม่ได้

มันทำแล้วมันต้องได้ประสิทธิภาพประสิทธิผล
คนเหล่านี้เขาอาจจะพ่อแม่เขาอาจจะไม่มีความรู้อะ
เขาเป็นคนต่างด้าวเข้ามาฟังไทยได้เขียนไทยไม่ได้หรืออะไร
แต่ว่ารุ่นลูกเนี่ยเขาเริ่มมีความรู้เพราะได้เรียนหนังสือ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องต้องพัฒนาจริง ๆสำหรับประเทศไทยคือการให้ความรู้ฮะ
ในแง่ของทำอย่างไรคุณจึงจะสามารถเป็นประชาชนคนไทยได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ถ้าเขารู้แล้วทีนี้ก็มา step ที่สอง

เราต้องมองว่าคนเหล่านี้ไม่ได้สร้างปัญหานะ
เรายิ่งเรายิ่งทอดทิ้งเขาเรายิ่งผลักดันให้เขาเป็นพลเมืองชั้นสอง

เพราะเขาไม่เข้าระบบทำอย่างไรให้กระบวนการต่างๆมันมีความยุติธรรม
เหมือนกับเราหวังดีกับเขาจริงๆเราคิดว่าเขาเกิดบนแผ่นดินไทยนะ
ถึงพ่อแม่เขาจะเป็นกะเหรี่ยง จะเป็นมอญจะเป็นปาปากยอหรืออะไร

ถ้ามีสัญชาติไทย
เราก็อาจจะไปเข้าสโมสร สโมสรจาร่อนอะไรอย่างเงี้ย
ไปทำงานในสโมสรแม่ก็เป็นนักกีฬาของจาร่อน
สามารถไปคัดตัวทีมชาติได้อย่างเงี้ย
ถ้าไม่มีเราก็จะเสียโอกาสที่หนูพูดไปทั้งหมดเลยเศร้านะ
เศร้าแบบ เราเสียโอกาสไปหมดทั้งที่แบบเราก็มีความสามารถ
อยากให้เด็กในไทยที่ไม่มีนามสกุลที่ยังเรียนอยู่อะไรพวกนี้
ได้มีนามสกุลได้มีบัตรไทยเพื่อจะให้เขาได้มีโอกาสในอนาคตที่ดีอะค่ะ
เราสามารถสร้างชื่อเสียง สร้างอะไรหลาย ๆ อย่างให้กับประเทศไทยได้

ย
อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคือเด็กเหล่านี้มีทัศนคติที่ดีต่

ทำมาหากินได้เรียนหนังสือหรืออะไรเงี้ย

จบการศึกษาแล้วจะกลับไปพัฒนาบ้านเกิด

เขาก็กลับไปเป็นครูอาสาบ้าง
อย่างเวเนี่ยผมก็บอกเขาว่า

ทีมที่แบบไร้สัญชาติแล้วเดินลงสนามยิ่งใหญ่มากอะ
แต่เราเองเด็กเกิดในแผ่นดินไทย

ในระดับชาติของเราอย่างเท่าเทียม

ผมคิดว่าหนึ่งเขามีเขาเกิดมาบนความลำบาก

เขาเรียนจบแล้วเขาเขาทำงานได้

ผมว่าเขามีแรงผลักดันมีแรงจูงใจ
ที่ดีมากเลยที่จะอยู่บน บนผืนแผ่นดินไทย